ต้องเตือนนะเวลาคุยกับใครผ่านทางโลกโซเชียลเนี่ย

มีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนึงนะคะอายุสิบเก้าปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงวันที่ห้าต่อเนื่องวันที่หกตุลาคมนะคะชวนไปเที่ยวแล้วก็มารับ พอพาไปก็พาไปเที่ยวแล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวจะขอเปลี่ยนรถหน่อย พาไปที่บ้าน อืมครับ
แล้วก็ล็อกน้องผู้หญิงคนนี้ไว้ในบ้านเลย แล้วก็ขืนใจตบตีชิงทรัพย์เอาของมีค่าไปด้วยค่ะ
เอาตังค์ให้ตัวเองด้วยอะได้ไปห้าร้อย

น้องก็เลยคุยกับแม่เล่าให้แม่ฟัง
สุดท้ายก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ไปแจ้งความที่สอนอตลิ่งชันค่ะ

ค่ะ ไปแจ้งความกับตำรวจสนตลิ่งชันนะคะ ว่าถูกนายศาสดาบัวทองอายุ ยี่สิบแปด ปี ผู้ต้องหาคนนี้รู้จักกันผ่านทาง Facebook คุยกันผ่านโปรแกรม Messenger คุยกันบ่อยนะคะ แชทกันไปแชทกันมาชวนน้องเข้าไปเที่ยว ห้า ตุลาคมขับรถไปรับ แล้วก็พาไปผับแถวแถวตลิ่งชัน จครับ อืม ครับ นเที่ยงคืนครึ่ง หก ตุลาคม บอกว่าเดี๋ยวจะขอเปลี่ยนรถนะ พาไปที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านมหา อืม
แล้วก็ให้น้องผู้หญิงเนี่ยเข้าไปในบ้านแล้วล็อกเลยอะล็อกประตูขังเอาไว้เลยอะค่ะจนเวลาประมาณตีสอง ตัวนายสาธดาเนี่ยย้อนกลับมาที่บ้านหลังนี้แล้วก็ขืนใจน้องในห้องนอนค่ะ ใช้กำลังบังคับตบตีชิงกระเป๋าสะพายโทรศัพท์มือถือแหวน เอาทรัพย์สินของมีค่าไปหมดเลย จากนั้นสี่โมงครึ่งนะคะตอนเย็นวันเดียวกันนะคะก็พาน้องผู้เสีย
เอ ที เอ็ม ที่บริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านภาษีเจริญได้เงินไปห้าร้อยบาท
แล้วก็ทิ้งน้องผู้หญิงผู้เสียหายเอาไว้หลังจากนั้นตัวเองก็ขับรถหนีไป
กล้องวงจรปิดหน้าห้างสรรพสินค้าเนี่ยค่ะบันทึกภาพเอาไว้ได้
เห็นชัด พนักงานสอบสวนสอนอตลิ่งชันก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ต่อสารขออนุมัติออกหมายจับเมื่อสิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
ข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธข่มขืนกระทำชำราวกักขังหน่วงเหนียวค่ะ
จากการสืบสวนเนี่ยตัวผู้ต้องหาไม่มีประวัติคดีอาชญากรรมนะคะ
แต่ว่าเคยเปลี่ยนชื่อมาแล้วครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ใช้ชื่อว่านายพักขพงศ์
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เคยทำงานบริษัทเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง
แล้วก็ลาออกไปเป็นลูกจ้างที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
แล้วก็ลาออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยค่ะ มีฐานะปานกลาง
แม่เป็นครูนะคะผู้ต้องหาคนนี้พ่อเป็นอดีตตำรวจด้วยเนี่ยค่ะ
แล้วก็ชอบแอบอ้างเป็นตำรวจ สร้างรูปโปรไฟล์ใน เฟซบุ๊ก ให้ดูน่าเชื่อถือค่ะ อืม
ไว้หลอกคนอื่นเนี่ยต้องระวังจริง
เราก็ให้นักข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่ของน้องผู้เสียหายนะคะ
คุณพลอยสจิฤทธิสินก็โทรศัพท์ไปสอบถามคุณแม่ก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
ก่อนหน้านี้ได้รับโทรศัพท์จากลูกสาวว่าขอเงินห้าร้อยบาทให้โอนให้หน่อย
คุณแม่บอกว่าเสียงลูกเนี่ยเสียงสั่นเคลือเลยนะแล้วก็บอกแม่ด้วยว่าอยากกลับบ้าน
ก็เลยถามถ่ายไปว่าอยู่ไหนทำไมไม่กลับมาเลย
ลูกสาวก็บอกแค่ว่าเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับจนกระทั่งเนี่ยแม่ก็เพิ่งมารู้ว่าลูกถูกหลอกไป

ใช่ค่ะก็ถามลูกแหละว่าเจอกับคนร้ายคนนี้ได้ยังไง
แต่ก็พาไปบ้านอ้างว่าจะเปลี่ยนรถกักขังนวง

ก็คือผู้ชายคนนั้นโทรแบบคง ทักมาคุยในโทรคุยอะในเฟซอะค่ะ
ก็ว่าชวนไปเที่ยว แล้วผู้ชายเขาก็มารับไป
แล้วเขาแล้วเขาเล่าให้ฟังไหมคะว่าเขารับไปแล้วเขาขู่บังคับน้องอะไรยังไงบ้างไหมคะ
คือว่าที่เขาไปอะก็ผู้ชายก็บอกว่าจะพาไปเที่ยวแต่ก็พาไปบ้านเขา
บอกรอเดี๋ยวมาเปลี่ยนรถอะไรเนี่ยแหละ
อืม แล้วก็ จากนั้นก็ เขาก็ไม่เล่าอะไรให้มากมายเขาไม่ค่อยได้เล่าอะไรอะ
แต่รู้เล่าว่าผู้ชายคนนั้นน่ะตบเขา
คือแบบว่าก็ว่าลูกนะว่าเออ
ไม่รู้จักเขาแล้วไปอย่างนี้ได้ไงนี่ก็ว่าเขาไง
คือแบบไม่อยากให้คนอื่นตกเป็นเหยื่ออีกอะค่ะ
ก็ไปเจอแม่ค้าที่ขายอาหารอยู่หน้าห้าง
แล้วก็เป็นผู้ที่หญิงสาวมาขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ
แม่ค้าท่านนี้ชื่อว่านางสุรีสิงโตทองนะครับ

เห็นรถยนต์คันหนึ่งมาจอดหน้าร้าน
แล้วทั้งคู่ก็เดินลงมากดเงิน

จนกระทั่งน้องผู้หญิงมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าขอยืมโทรศัพท์ขอติดต่อกับแม่
แล้วก็ร้องไห้บอกว่าผู้ชายเอาเงินหนูไปหมดแล้ว
เอาของมีค่าหนูไปด้วยอยากกลับบ้าน
ตอนนั้นก็สงสารน้องมากนะฮะก็ให้ยืมโทรศัพท์
แต่ทีแรกก็ไม่สามารถติดต่อแม่ได้
จนกระทั่งแม่ของเด็กโทรศัพท์กลับมาแล้วก็ได้พูดคุยกัน
แล้วก็พาไปแจ้งความที่สอนอตลิ่งชัน
รถเก่งมาจอดหน้าร้านเนี่ยสีขาวหรือสีบอลอะไรก็ไม่รู้มันขาวๆบอลๆแหละนะแล้วน้องเขาก็เขาก็ลงกันไปกดตังค์แต่ไม่เห็นเขานะช่วงที่เขาลงกันไปกดตังค์ไม่เห็นพอเขากดตังค์
น้องเขามาบอกป้าหนูขอโทรศัพท์โทรหาแม่หน่อย
ป้นเงินหนูไปหมดเลยเอาของหนูไปด้วยมีแหวนสองวงแล้วก็โทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ย
ก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าโทรให้นะป้าขายของแป๊บนึงก็โทรให้เขา
บอกเขาว่าก็โทรหาแม่เขาแต่แม่เขายังไม่รับโทรศัพท์โทรกลับมา
บอกว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเก็บร้านแล้วป้าจะพาไปแจ้งความไม่ได้เห็น
ไม่ได้รู้เรื่องของเขาเลยเพียงแต่ว่าน้องเขามาขอความช่วยเหลือ
ขอยืมขอโทรศัพท์โทรแล้วเขาก็ร้องไห้ก็บอกให้ฟังว่าอย่างนี้
เขาโดนผู้ชายป้นไปหมดเลยพาเขาไป แล้วก็พาเขามากดตังค์เขาบอก
ถ้าเกิดเขาลงจากรถไม่ได้เขาก็ตายถามเขาว่ามากับเขาได้ยังไง
เขาก็ว่ารู้จักกันสองวันเหรอในเฟสอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วหนูมา
ได้ยังไงเขาว่าผู้ชายไปรับอืมไปรับมาแล้วเขาจะจะกลับ
จะลงอะไรไม่ให้เขาลงอะกักตัวเขาไว้อย่างนี้
ร้องไห้อืมโทรหาแม่เขาหน่อยบอกเขาว่า
ป้าก็ช่วยได้แค่นี้นะเดี๋ยวป้าพาไปแจ้งความอืม
ให้เขากินข้าวเขาก็ไม่กินหรอก ส่วนเรื่องของคดีความนะครับ
แล้วก็สนตลิ่งชันกำลังกระจายกำลังติดตามจับกลุ่มตัวนายสาธาดานะฮะ
คาดว่าอาจจะหนีไปกบดานอยู่ที่เพชรบุรีนะครับก็กำลังเร่งตามตัวกันอยู่
นี่เปลี่ยนชื่อบ่อยใช่ไหมตั้งชื่อซะยากเลย

เผื่อตำรวจตามจับจะได้เรียกยากหรือยังไง
คือจุดสำคัญเนี่ยโดยเฉพาะน้องผู้หญิงต้องอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในที่เสี่ยง

มันก็สามารถทำได้ในกรอบที่สมควร
แต่ถ้าแบบโอ้โหไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่บอกเดี๋ยวไปบ้านพี่หน่อยไป แวะไปเปลี่ยนรถไปเอาของอะไร